แต่ว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับในการขายของที่เรียกลูกค้าเนี่ย
มันก็จะต้องมีกลมมีวิธีที่มันไม่เหมือนใคร
ดิฉันก็มีอีกหนึ่งร้านเป็นร้านส้มตำคุณค่ะ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านส้มตำที่ไม่ได้เด็ดแค่รสชาติส้มตำ
เพราะเขาบอกว่าแม่ค้าเนี่ยสวยแซ่บเผ็ดดุ
มัน ลงตัว จริงๆ เบอร์ไหนไม่รู้ไปดูกันเองว่าสวยขนาดไหน เบอร์ไหนเบอร์ไหน
เขาบอกว่าขอสวยนิดนึง

คุณพี่เขาบอกมาเองขอ สวยนิด นึง จริงเออนิดหนึ่ง

ก็เป็นเทคนิคเป็นไอเดียในการขายของนั่นเองนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าคิ้วคุณพี่หรือว่าสะพานกรุงทน

ความสวยนี้ได้แต่ใดมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือคุณชัชวานชมชิดนะคะ

ค่ะเป็นแม่ค้าส้มตำนะคะ
ร้านส้มตำนางฟ้า
อยู่บริเวณถนนสายแปดตำบลเมืองสวรรคโลก

เขาลุกขึ้นมาใส่ชุดไทย
ห่มสบายทาหน้าขาวปากแดงคิ้วโก่ง

ตัวเองเป็นคนที่ชื่นชอบการใส่ชุดไทย ค่ะ

เวลามีตลาดที่ไหนกลางคืนอะไรอย่างนี้
ใส่ชุดไทยแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วเปิดเพลง

แต่ดิฉันสงสัยว่าทำไมต้องไปเฉพาะกลางคืน

แล้วหน้าทาแบบขาวทาหน้าขาวด้วยนะคะ
ใส่ชุดไทยด้วยทาปากแดงด้วย
สงสัยจะชอบไปเฉพาะตลาดกลางคืน
หลังจากที่ตัวเองเนี่ยมาขายส้มตำนะ
ก็เลยมีชุดไทยเยอะอยู่แล้ว

ลองเลือกมาใส่ดูมาทำอะไรที่เราชื่นชอบดู

หลังจากนั้นก็ได้รับเสียงตอบรับดีมากจากลูกค้าคุณ

ชอบที่ใส่ชุดไทยด้วยแล้วก็ชอบที่รสชาติของส้มตำด้วย

กะปิแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
แล้วก็โขลกกับพริกกระเทียมมะกอกป่าให้เข้ากัน
หลังจากนั้นนะคะก็จะขูดมะละกอแช่เย็นเป็นชิ้น

ไปตำจนได้รสแซ่บจัดจ้าน

คุณเห็นไหมว่ามะละกอมันจะเป็นเส้นแบบ

นะคะคุณและทุกเมนูราคาไม่แพงด้วย ครกละสามสิบบาท เปิดขายเย็นอีกแล้วคุณคุณพี่เขาชอบออกกลางคืน นะคะ เท่าไหร่คะ อุ้ยดี ตอนเย็น
เปิดขายห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะใครอยากจะไปชิม

แปดตำบลในเมืองอำเภอสวรรคโลกนะคะจังหวัดสุโขทัย
สอบถามเบอร์โทรศัพท์ไปเลยหมายเลขด้านล่างนี้นะคะ
หรือว่าติดตามในเฟซบุ๊กนางฟ้าส้มตำค่ะ
นางฟ้านะคะนางฟ้ามาต้มตำส้มตำ
เรียกได้ว่าเป็นนางฟ้าจำแรงลงมาเลยก็ว่าได้

คือถ้าล้างออกนี่คือพี่เขาสวยเลยนะ อันนี้คือแต่งหน้าแบบให้เป็นแบบขาวๆให้ดูแบบออกกลางคืนไง
นิดเดียว ขอสวยนิดนึงนี่เป็นโซโลแกนของเขา

จำได้ก็เป็นเอกลักษณ์คือแต่ละร้านเดี๋ยวนี้เขาก็มีเทคนิควิธีการขายที่แตกต่างกันดึงดูดลูกค้า
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือรสชาติต้องเด็ดจริงด้วย